ก็มากันที่ข่าวดีกันต่อเลยแล้วกันนะคะ

สละโสดกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับสองนักแสดงจากวิกหมอชิด
คุณยุ้ยจีรนันแล้วก็คุณทันธนากรนั่นเองค่ะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
คู่นี้เขาก็รักหวานชื่นกันมานานนะคุณฝ่าฟันอุปสรรคต่างมากว่าเจ็ดปีด้วยกันเลยนะคะ
มือเข้าสู่พิธีวิวาค่ะแล้วก็ทำพิธีทางศาสนารวมไปถึงรถน้ำสังเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เอง
ที่ร้านอาหารบ้านฟ้าเคียงตะวันจังหวัดสระบุรีค่ะก็เป็นบ้านเกิดของคุณยุ้ยจิรนันท์ค่ะ
มีผู้กำกับละครชื่อดังนะคะพี่ไก่วรายุทธ์มาเป็นเท่าแก่ฝ่ายชายค่ะ
นำเจ้าบ่าวนำขบวนขันหมากมาสู่ขอด้วยนะคะนอกจากนี้ค่ะ
เพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงโอ้ยไปกันครับข้างเลยค่ะ
เดินทางไปร่วมแสดงความยินดีกับทั้งคู่มากมายนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นคุณบูมกิตกล้องคุณโออนุชิตแมททิวดีนออฟชนะพล
ปุญญพรแล้วก็นักแสดงสังกัดช่องเจ็ดอีกเพียบค่ะ
ซึ่งกว่าเจ้าบ่าวนะคะจะฝ่าแต่ละด่านไปหาเจ้าสาวได้ค่ะ
เห็นว่าต้องทำกิจกรรมต่างเล่นเอาเหงื่อตกเลยทีเดียว
ดูไว้แบบนี้แล้วก็จำไว้ด้วยนะคะทันว่ากว่าจะได้สาวยุ้ยมาเป็นคู่ชีวิตเนี่ย
มันยากเย็นขนาดไหนค่ะก็จะได้คอยดูแลกันและกันไปจนแก่เท่านั่นเองนะคะ
และหลังจากนี้ค่ะมีพิธีฉลองมงคลสมรสในเวลาหกโมงตรง
ที่โรงแรมแกรนจรุนรัฐจังหวัดสระบุรีที่เก่าที่เดิมนี่นะคะก็
คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมภาพบรรยากาศความหวานของคู่รักคู่นี้ได้ในบันเทิงไทยรัฐช่วงเย็นนะจ๊ะ
คู่นี้เนี่ยเขาเป็นเพื่อนกันมาก่อนนะคะคุณผู้ชมแล้วกว่าจะฝ่าฟันมาเป็นแฟนกันได้เนี่ย
ก่อนหน้านี้คือมีกระแสดราม่าเมื่อหลายปีก่อนนะฝ่ายชายก็มีแฟนฝ่ายหญิงก็มีแฟน
แต่ต่างคนต่างเลิกกับแฟนแต่หลายต่อหลายคนเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าทั้งคู่ไปเลิกรากับแฟนกันตอนไหน
เลยกลายเป็นข่าวว่าตอนนั้นเนี่ยสมัยนั้นมีข่าวว่าคุณยุ้ยเป็นมือที่สามคุณทันด้วยนะคะ
เอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลอดีตก็คืออดีตตอนนี้เดินหน้าเริ่มต้นชีวิตคู่
ก็ขอให้เป็นชีวิตคู่ที่มีความสุขนะคะแล้วก็มีเบบีเร็วด้วยนะคะ
ก่อนแต่งงานเขาก็วางรากฐานมีธุรกงธุรกิจนะรีทรงรีสอร์ทคู่กันด้วยนะคะ ใช่ค่ะ